ไม่ว่าจะเป็นพระลูกวัดไม่ว่าจะเป็นญาติโยมไม่ว่าจะเป็น
ขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมนำมารายงานอีกที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวัดหลวงราชบำรุง
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานี่พี่ฮุก
หนึ่ง อาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งเนี่ยเขารับแจ้งมีพระป่วยหนัก

็อกวูบไปเรียบร้อยแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ระหว่างนำส่งโรงพยาบาลปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ

เหมือนกับท่านมรณภาพไปแล้วนี่คือหลวงปู่เสริม
เสริมปั้นลาอายุเจ็ดสิบสี่ปีนำส่งโรงพยาบาลแต่มรณภาพ
ก่อนถึงโรงพยาบาลวังน้ำเขียว

ที่สองตามมาก็คือมารู้อีกทีว่าที่มรณภาพเนี่ย

อ้าวคราวนี้ล่ะก่อนหน้านั้นท่านก็รับกิจนิมนต์
ท่านก็มีภารกิจในพื้นที่ของวัด
ทำให้เกิดช็อกที่สามผู้คนที่อยู่ลายล้อม
ผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงต้องไปตรวจแล้วฮะ

ว่ามีโอกาสจะติดมากับหลวงปู่เสริมด้วยหรือไม่

เพราะมีญาติโยมมาทำศพมาจัดพิธีงานศพ

เป็นศพปกติแต่มีคนที่เป็นญาติเนี่ย
ติดโควิดแล้วมาร่วมงานศพด้วย
ดังนั้นจึงกลายเป็นคลัสเตอร์งานศพ

ก็คือหลวงปู่เสริมเนี่ยท่านได้รับผลกระทบ
จากคลัสเตอร์งานศพรอบนั้นด้วยนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ต้องมีการปิดวัดอีกที

เพราะเข้าใจว่าตอนที่ปู่เสริมยังไม่ทราบ

มีคนมากมายก่ายกองแวะเวียนมาหาเหมือนกันฮะ